งามไส้จริงวัยรุ่นสามคน
โดนจับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่ด่าน
ครับ มีคนแสดงตัวแบบว่าเป็นตำรวจนะฮะ
บอกอยากจะช่วยเหลือ สามคนใช่ไหม อ่า

นี่ไม่ได้บอกผ่านเลยนะ นี่ช่วยแล้ว เออ

เขาเนี่ยโพสต์อยากจะเล่าเรื่องอุทาหรณ์

บุหรี่ไฟฟ้าถ้าพกตำรวจจับนะ
แต่ปรากฏว่าพอถูกจับปั๊บมีการเสนอให้จ่ายเงินแลก
กับการปล่อยตัวจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์

เพื่อความกระจ่างทีมข่าวถามไปเลยที่วัยรุ่นชายคนโพสต์
เล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามกันยายนที่ผ่านมา
ตัวเขากับเพื่อนรวมสามคนมาจากพัทธลุงนะ
จะไปเที่ยวสงขาระหว่างทางหน้าปั๊มปตทคลองแหเลย
มีตำรวจกับอาสาหลายนายขอตรวจสารเสพติด
แล้วค้น ค้นไม่พบสารเสพติดแต่เจอบุหรี่ไฟฟ้า นะครับ ค่ะ
จึงดำเนินคดีฐานครอบครองแล้วก็ให้กรอกบันทึกทำประวัติ
หลังจากนั้นชายคนหนึ่งเนี่ยแสดงตัวเป็นตำรวจ
ระบุว่าอยากช่วยเหลือเพราะว่าเห็นพวกเขายังเรียนหนังสืออยู่
ครับ ถ้าถูกปรับเนี่ยไอ้หนูเอ้ยบุหรี่ไฟฟ้าพวกเองเนี่ยนะ
ค่าปรับสูงนะ ห้าหมื่นบาทนะอยากช่วย ให้ช่วยไหม
ให้ช่วยไหมมีแต่มีตังค์หน่อยป่ะล่ะนะครับ
จากที่เรียกคนละหมื่นนะฮะบอกว่าถ้าโทษสูงสุดห้าหมื่นนะ
นี่เรียกคนละหมื่น เขาบอกพวกเขาไม่มีตังค์นะนะทำไงอะ
ก็ลดราคา ลดไปลดมาลดมาลดไปเอ้ยสามคนหมื่นก็ได้ป่ะ
อยากช่วยอะ คนอยากช่วยอะเอออยากช่วย นี่ส่วนลดเหรอ
แล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านแล้วเขาก็มาเขียนเล่าประสบการณ์
ตอนแรกก็หวังจะเตือนว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันผิดกฎหมาย
ผิดยังไงครับบุหรี่ฟ้านำเข้ายังไม่ได้เลยนะฮะ
อย่าว่าแต่ครอบครองเลยนะครับอันนี้มาโดนจับก็ผิดฐานครอบครองด้วยนะฮะ
สังคมส่วนใหญ่ไม่ได้มองเรื่องค่าปรับอยากช่วยอะไร
แต่มองว่าเฮ้ยตำรวจทำแบบนี้ได้เหรอ
หลังจากกลายเป็นข่าวโด่งดังครับปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งคาดว่าเป็นทีมงานของตำรวจ
ในคืนเกิดเหตุเนี่ยโทรมาบอก ไม่เอาไม่เล่าดีกว่าไม่เล่าดีกว่าฟังคลิปเลยดีกว่า
เขาขึ้นเงินให้แต่เขาข้อแหล

ได้อะ ครับ คิดว่าถ้า

โทรมาขอมาเคลียร์หรือมาขู่

แต่ถ้าไม่ลบนะตำรวจเขาอาจจะไม่ทำแค่นี้นะเฮ้ยตกลงโทรมาขอหรือโทรมาขู่วะ
หรือรู้สึกว่าเฮ้ยยิ่งกลัวใหญ่เลย
นี่แหละฮะทีมข่าวสอบถามไปยังท่านผู้อำกับสภหาดใหญ่
แม่ท่านชี้แจงเลยนะ
บอกว่าหลังจากทราบเรื่องแล้วแล้วมันต้องมีท่อนไหนต่อไป

ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ ทำไมดอมรู้วะ

หลังจากทราบเรื่องแล้วตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ
สั่งตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้
แล้วเรียกตัวตำรวจชุดตั้งด่าน
หน้าปั๊มคลองแหเนี่ยมาสอบ
คุณทำกันจริงหรือเปล่าคุณไปเรียกตังค์เขาจริงหรือเปล่า

ถ้าพบการกระทำความผิด
จะดำเนินคดีทั้งวินัยและอาญา

แล้วถ้าจะเป็นอาสาท่านคุมอาสา
ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
นะครับแต่แต่การการเรียกรับเงินผิดนะ
ครับ การติดสินบนก็ผิดนะ
ใช่ อันนี้มันมันก็ต้องดูกันให้รอบ

อย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่ามีไว้ครอบครองจะนำเข้า
หรือว่าเอาออกไปจำหน่ายนอกประเทศเนี่ย
ยังผิดอยู่นะคุณผู้ชม คือตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์นะคุณผู้ชม อ่าใช่ไหมนี่เออ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ย คือการเอาออกไปข้างนอก

ถ้าฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีนะ
ปรับเป็นเงินห้าเท่าของสินค้าที่นำเข้ามา

จำน้องเด็กผู้ชายคนนั้นนะชั้นปฐมที่แม่ร้องร้องเกือบตาย

แล้วเอามาจากไหน เออ ครับ คนสูบอย่าว่ากันนะ แต่เตือนให้ระวัง